คุณผู้ชมคะหนึ่งปัญหาที่หลาย ๆ คนอยากที่จะให้รับการแก้ไขได้เร็วที่สุด
คือปัญหาเรื่องของนักศึกษาต่างสถาบัน

แล้วก็มีข่าวเรื่องของการสูญเสียออกมาประจำ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะคะ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย

กำลังจะช่วยคุณแม่เปิดร้านราดหน้าตอนช่วงเช้ามืด
นักศึกษากลุ่มคู่อริขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ยิงเขาต่อหน้าแม่จนเสียชีวิต
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว สาม คนจากทั้งหมด ห้า คนนะคะ
โดยการจับกลุ่มครั้งนี้ค่ะพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้สั่งให้ชุดสืบสวนตำรวจนครบาล
ปูพรมปิดล้อมตรวจค้นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้างเก่า สิบ จุดในพื้นที่กรุงเทพ
แล้วก็คาบเกี่ยวพื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วย
มีรายงานบอกว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายกมลวิทย์วัย ยี่สิบสี่ ปี
นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะโลจิสติก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก
วิทยาเขตอุเทรนถวายเสียชีวิตเนี่ยหลบหนีมากบดานอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะคุณผู้ชม
ยิงตรงนั้นเลยค่ะต่อหน้าแม่ค่ะแล้วแม่ก็ แม่ก็วิ่งไปดูศพลูก นะคะ ครับ
ซึ่งจับผู้ต้องหามาได้เนี่ยสามรายด้วยกันเพิ่งจะจับได้ ทั้งหมดยอมรับสารภาพ
เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าพฤติกรรมในการก่อเหตุเนี่ยนะ

คนแรกเนี่ยจะทำหน้าที่วางแผน
ส่วนคนที่สองเป็นคนนำทางคนคุ้มกันแล้วก็พามือปืนหลบหนี
ส่วนคนที่สามขี่รถจักรยานยนต์พามือปืนก่อเหตุและหลบหนีค่ะ

ตอนนี้เหลือหลบหนีอีกสองและเป็นสองผู้ต้องหาสำคัญ
เพราะทำหน้าที่มือปืนและคนชี้เป้า
ปมการสังหารน่าตกใจนะคะเพราะว่า
มันมาจากความขัดแย้งเรื่องสถาบันแค่เรื่องเดียวเท่านั้น
เพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหากับผู้ตายไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวกันมาก่อนเลย

คู่อลิว่ะคนละ สถาบันว่ะแค่เนี้ย

ซึ่งไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนนะ แค่เรียนคนละสถาบันอันนี้มันเป็นเหตุทำให้ต้องเอาชีวิตกัน ไม่มีค่ะ

เขามีข้อมูลออกมาว่ากลุ่มที่ร่วมกันก่อเหตุยิงนักศึกษาอุเทรนถวายเนี่ยนะคะ
สมาชิกในกลุ่มเขาจะมีการสักรูปเฟืองไว้ที่หัวไหล่

แต่มันไม่ได้แสดงเพื่อว่าเป็นสมาชิกอย่างเดียว

จำนวนรอยสักเฟืองหนึ่งเฟือง

ได้ฆ่านักศึกษาอาชีวะคู่อริได้หนึ่งศพ

ใช่ค่ะ ผู้ต้องหาที่เป็นคนวางแผน
มีรอยสักรูปเฟืองที่หัวไหล่สี่รูปด้วยกัน นั่นหมายความว่าเขาสังหารคู่อริมาแล้วสี่ศพ อยากให้ค่านิยมนี้มันอยู่แค่ในภาพยนตร์นะคุณผู้ชม มันน่ากลัวมากที่สังคมไทยมีแนวคิดแบบนี้นะคะ

ถูกต้องนี่คืออนาคตของชาติที่

มันคือเท่มันเหมือนแก๊งยากูซ่าญี่ปุ่นหรือเปล่า

คุณเห็นไหมคะว่าทุกวันนี้ยากูซ่าญี่ปุ่นก็

คือเราต้องกลับมาดูกันนะ
ครอบครัวเองก็ต้องคอยตรวจสอบด้วย

หัวไหล่เนี่ยมีใครสักรูปเฟืองรูปอะไรไว้ไหม

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จะมาแถลงรายละเอียดในการจับกลุ่มอีกครั้ง

เป็นความคิดที่น่ากลัวมากนะครับ